ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ
โดยวันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ทหารรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
มีการลงไปในพื้นที่
นั่นก็คือพื้นที่ตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ
ไปสำรวจจุดเสี่ยงต่างที่จะเกิดน้ำท่วมขัง

พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์เพิ่มสูงขึ้นวันละ สิบ เซนติเมตรนะคะ
ก็เลยทำให้บ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ในตอนนี้
ถูกน้ำท่วมไปแล้วหนึ่งหลังคาเรือน
หลังจากนี้ยังคงต้องจับตาอีก หกสิบ หลังคาเรือน
หากระดับน้ำเพิ่มสูงเกินเจ็ดสิบเซนติเมตร

จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ผมยังอยู่ที่ตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งขณะนี้น้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์ได้เอ่อ
ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
เสียหายไปแล้วหนึ่งหลังสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเพิ่มอีกหกสิบหลังคาเรือน
โดยเฉพาะในพื้นที่จุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขัง
หากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์บริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านเกาะป่าจันทร์
ตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรียุธยา
ยังคงมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นตั้งแต่ห้าวันที่ผ่านมาเฉลี่ยวันละสิบเซนติเมตรส่งผลให้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับน้ำได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของ
ประชาชนเสียหายไปหนึ่งหลังสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรเนื่องจากตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำและเป็นพื้นที่ลาบลุ่มต่ำ
แต่อย่างโชคดีนะครับที่เจ้าของบ้านได้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงได้ทันเวลา

จากการสอบถามนายกองค์การบริหารส่วนตะบนป่าจันทร์
ก็ระบุนะครับว่าจากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าศัก
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านเกาะป่าจันทร์
เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่ถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำป่าศักดิ์
ซึ่งหากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตร
จะทำให้น้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนของประชาชนและพื้นที่เกษตรเสียหายเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับ
นอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเพิ่มอีกสิบหกหลังคาเรือน
หากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ยังสูงขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าจันทร์ได้จัดตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ไว้บริเวณที่ทำการตำบลและได้เตรียมกำลังพลเครื่องจักรเรือท้องแบนและกระสอบทรายให้บริการประชาชนเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหากซึ่งที่ผ่านมานะครับมีซึ่งหากมีฝนตกหนักในพื้นที่ได้ประกาศแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง
หากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกมีการระบายน้ำเพิ่มสูงขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงได้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงได้ทันเวลาครับ
แต่ถ้าสถานการณ์ยังอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ถ้ามันมากกว่านี้ อีกสักเจ็ดสิบเซน
หมู่หนึ่งนี่น่าจะมีสถานการณ์ที่จะท่วมเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ครัวเรือนนะครับแต่ก็เป็นธรรมชาติถ้าระดับน้ำมันขึ้นสูงขนาดนี้แต่สองปีหลัง หลังปีห้าสี่มาเนี่ยสถานการณ์น้ำไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับก็เป็นปีนี้ที่มีสถานการณ์น้ำค่อนข้างจะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
ลงพื้นที่สำรวจจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งรวมถึงสำรวจพื้นที่เกษตรของชาวบ้านที่อาจจะได้รับความเสียหาย
เพื่อจะได้เข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันเวลาหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งจากการสอบถามหน่วยงานทางทหารก็ระบุนะครับว่า
ขณะนี้ได้เตรียมอุปกรณ์และกำลังพลไว้สนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่แล้ว
หากมีการประสานขอความช่วยเหลือจะสามารถเข้าพื้นที่ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีตอนนี้ทางหน่วยได้เตรียมการไว้หมดแล้วทั้งกำลังพลทั้งรถทั้งอุปกรณ์
สำหรับที่จะรองรับปัญหาที่จะตามมาคือในเรื่องของผลกระทบจากน้ำในครั้งนี้ครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในลุ่มแม่น้ำป่าสักตลอดทั้งวัน
จนถึงณขณะนี้นะครับยังคงมีน้ำเหนือจากจังหวัดเพชรบูรณ์
เริ่มทยอยไหลลงสู่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง

กักเก็บมากถึงแปดร้อยสิบสามลูกบาทเมตรหรือร้อยละแปดสิบสี่ของความจุอ่าง
จึงได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที
หรือวันละสี่สิบล้านลูกบาทเมตร
ซึ่งจะไหลไปรวมกับปริมาณน้ำที่มาจากคลองชัยนาฏป่าศักดิ์บริเวณเขื่อนพระรามหก
อัตรา สี่ร้อยสามสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะยังคงสามารถบริหารจัดการน้ำให้ผ่านเขื่อนพระรามหก
ในอำเภอท่าเรือได้ในอัตราไม่เกินหกร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับพี่น้องท้ายน้ำในอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงครับ
จากนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ
นิยมวิทยาได้คาดการณ์เอาไว้ซึ่งจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
ซ้ำอีกครั้งและนี่ก็คือสถานการณ์น้ำ
ล่าสุดในพื้นที่แห่งนี้ครับสรอัตลวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงพระนครศรีอยุธยาครับ